เราพูดถึงเรื่องเมื่อวานสำหรับ
การขายตั๋วบัตรเข้าชม

ในเกมแรกวันที่ห้ากันยายนนี้

ก็ควรจะดราม่าตั้งแต่มีการใช้สนามนี้แล้ว

จำนวนตัวที่ถูกกำหนดออกมาว่า

รังสิตเนี่ยก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับ
ดังนั้นเกมนี้ก็อาจจะต้องติดตาม

แล้วก็ลุ้นเอาใจช่วยตรงนั้นน่าจะสะดวกที่สุดนะครับ

ที่จะพบกับเวียดนามห้ากันยายนนี้

ซึ่งมีสองสิทธิ์ที่ได้โอกาสในการซื้อก่อน
ปรากฏว่าบัตรจำหน่ายหมดเร็วมากครับ

เท่ากับว่าบัตรหายหมดไปแล้ว

แฟนบอลทั่วไปยังเหลือบัตรอีกเท่าไหร่

อัตราส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือแบ่งกันครึ่ง

เลื่อนวันขายจากเดิมในรอบทั่วไปนะครับ
จากเดิม สิบเก้า สิงหาคมมาขายวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ
ในเวลาตั้งแต่สิบโมงเป็นต้นไป
บัตร เก้าพันหกร้อยแปดสิบแปด ใบ
อย่าลืมครับยังต้องเหลือการหักโคต้านะครับของทีมเยือนออกไป
เวียดนามตัดไปแล้วตอนนี้เนี่ย สองพันสองร้อยสี่สิบสี่ ใบ
ถ้าตัดตามโคต้านี้นะครับก็จะเหลือ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ใบที่เราจะซื้อหากันได้ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม
แต่เหมือนมีข่าวว่าเวียดนามบอกโอ้โหบัตรแค่นี้น้อยไปขอ สามพัน ถ้วนได้ไหมนะครับ
ถ้าตัด สามพัน ถ้วนบัตรที่แฟนบอลไทยจะซื้อหากันได้นะครับ
ก็จะเหลือเพียงแค่ หกพันหกร้อยแปดสิบแปด ใบเท่านั้นครับ
ก็เน้นย้ำนะครับว่าแฟนบอลที่ซื้อไม่ทันนะครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับเป็นทางเลือกของคุณเลยครับ
ติดตามกันได้นะครับการถ่ายทอดระหว่างทีมชาติไทยเจอกับเวียดนามในวันที่ห้ากันยายนนี้
ยิงสดจากสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
ก็ต้อนรับทีมชาติเวียดนามนะครับเชียร์กันสุดใจทางหน้าจอได้เลยครับ